ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เรายังอยู่กับเรื่องของการปฏิรูปวงการตำรวจนะคะ
เพราะว่าหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอว่าจะสามารถทำได้อย่างจริงจังไหม
และหนึ่งประเด็นที่ต้องบอกว่าเป็นที่ถูกวิภาควิจารณ์มาโดยตลอด
ก็คือเรื่องกระบวนการสอบสวนเรื่องของการจับแพ้
หลายต่อหลายคดีที่เราเห็นว่าสุดท้ายแล้วคนที่เข้าไปอยู่ในห้องขังเนี่ย
ไม่ใช่คนที่ทำผิดจริงเรื่องนี้จะมีการปฏิรูปด้วยไหมจริงจังแค่ไหน
ทำได้มากน้อยอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพเลยค่ะ

ในขณะที่คณะ กรรมการปฏิรูปตำรวจ กำลังจะหาข้อยุติกันว่า
จะปฏิรูปยังไง งานสอบสวนหรือกระบวนการสอบสวนของตำรวจ
จึงจะมีความยุติธรรมเป็นหน้าที่น่าเชื่อถือของสังคม
ไม่ว่าจะคนที่ตกเป็นจำเลยหรือคนที่ตกเป็นโจทย์ ก็เป็นโจทย์ใหญ่อยู่
แล้วในขณะที่เขากำลังหาเหตุผล
หาข้อยุติกันอยู่เนี่ย
มีคดีหนึ่งที่จะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า
นี่แหละ คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องปฏิรูปตำรวจ
นี่แหละ คือสิ่งที่ผิดพลาดอันเกิดจาก การสอบสวนของตำรวจ
คดีนี้เกิดขึ้นเกือบปีมาแล้วครับ
เขาเรียกว่าคดีฉกชิงเพชรมูลค่าสิบห้าล้านบาท
คนที่ตกเป็นจำเลยชื่อพิสิทธิ์สุวรรณพิมพ์
ตอนนี้อายุสี่สิบแปดปี
แล้ว เหตุเกิดเมื่อวันโน่นล่ะยี่สิบแปดธันวาห้าเก้า
เกิดที่พื้นที่สนบางเสาทงกรุงเทพ
เหตุเกิดเพราะว่านายพิสิทธิ์ถูกจับกลุ่มดำเนินคดี
ข้อหาว่าไปฉกชิงเพชรอย่างที่ว่า

การปฏิเสธยืนยันว่า ไม่ได้กระทำความผิด
ลูกเมียครอบครัวแม่เขาก็ได้เข้าต่อสู้ร้องทุกข์กับหลายหน่วยงาน
ไปร้องที่กระทรวงยุติธรรมไปร้องที่ดีเอสไอ
นำพยานหลักฐานไปยืนยันพิสูจน์
โดยพยายามจะหาหลักฐานส่งให้พนักงานสอบสวน
แต่ว่าพนักงานสอบสวนไม่ฟังครับ
เอาไปขังที่เรือนจำพิเศษธนบุรีนานกว่าเจ็ดเดือน
ถามว่าทำไมต้องเอาไปขังทำไมไม่ประกันตัว
เพราะตำรวจคัดค้านประกันตัว
ตำรวจเห็นว่ามูลค่าที่ทรัพย์สินที่เสียหายตั้งสิบห้าล้าน
ให้ประกันตัวไปเดี๋ยวอาจจะหนี ก็เลยไม่ได้ประกันตัว
จนกระทั่งสารอาญาธนบุรีพิพากษายกฟ้อง
เมื่อวันที่ยี่สิบหกกันยายนที่ผ่านมานี่แหละ
ที่ยกฟ้องเพราะว่ากระทรวงยุติธรรมหาพยานหลักฐานไปหักล้างกับศาล
สุดท้ายขึ้นมาศาลก็ปล่อย
แล้วเขาก็ไปเปิดกิจการร้านส้มตำไก่ย่างชื่อ
แพะชิงเพชรปิ้งย่างสร้างชีวิต
ขอย้อนกลับไปนิดนึงว่าเรื่องนี้ ทำไมเขาจึงตกเป็นผู้ต้องหา

กระทรวงยุติธรรมยืนยันว่า
ตำรวจเนี่ยได้หลักฐานมาว่า
มีการใช้โทรศัพท์มือถือ
ของขบวนการโจรกรรมเพชร
ติดต่อกับผู้เสียหาย

แล้วก็ต่อมาก็เกิดการขโมยเพชรขึ้น
แล้วระบุว่าเป็นชื่อของนายพิสิทธิ์

สำเนาบัตรประชาชนเนี่ยที่นำไปจดทะเบียนเนี่ย
ไม่ได้เอาบัตรประชาชนตัวจริง
ไปยืนยันตามระเบียบของกศธช.

ฉะนั้นกระบวนการฉกเพชรเนี่ย

ชื่อของนายพิสิทธิ์นี่แหละ

คุณพิสิทธิ์เขาพยายามต่อสู้ว่า

เขาอยู่ที่โรงพยาบาลนครพนม

พยานปากไหนปากไหนก็บอกว่า

ก็ออกหลักฐานมาชัดเจนว่า

สามปีที่ผ่านมาเนี่ย

พยายามบอกความจริงต่อสู้ปฏิเสธก็สู้

จากกระทรวงยุติธรรม ดี เอส ไอ

ก็ได้ปล่อยตัวออกมา

ตำรวจคัดค้านการประกัน

เพชรมีมูลค่าเยอะ

จะเห็นว่ามันมีความหละหลวม
ในระดับพนักงานสอบสวน

เขาอยู่ที่จังหวัดนครพนม

ของคนที่ตกเป็นจำเลยเนี่ย

แต่นี่ตำรวจคิดอย่างเดียวว่า

หัวหมอปากแข็ง

ก็เลยปักใจเชื่อว่า

ถ้าสมมุติว่าเป็นไปตามข้อเสนอ

เอาพยานหลักฐานมาพิสูจน์กัน

นายพิสิทธิ์อยู่ที่นครพนม

มาหักล้างกันตั้งแต่ทีแรก

อายการก็สั่งไม่ฟ้อง

ในที่เกิดเหตุเขาไม่เกี่ยวข้อง

พยายามแสวงหาข้อเท็จจริงเลยครับ

เป็นความจริงแล้วก็เชื่อตามนั้น

คนเขาจึงไม่ไว้วางใจ

แต่มองกลับอีกทีนึงก็คือว่า
เรื่องที่ตกเป็นแพ้แบบนี้

สอบสวนที่มีปัญหา

สมัยก่อนตอนผมทำข่าวอยู่เนี่ย

นี่แหละเป็นคนร้ายตัวจริง

ตำรวจจะทำวิธีการให้รับ

ก็ต้องรับสารภาพไปก่อน

ที่ต้องรับสารภาพในชั้นสอบสวนเนี่ย

ลักษณะอย่างนี้ดีขึ้นเยอะ

วิธีการเชื่อว่าผู้ต้องหา

ในต่างประเทศเนี่ยเราเคยได้ยิน

เขาบอกว่าคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ต้องถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์

สารจะพิสูจน์ว่า

แต่บ้านเรามันกลับกันก็คือว่า

ผู้ต้องหาทุกคนมีความผิด

เมื่อคิดว่าเขามีความผิด

คิดอย่างเดียวว่าเขามีความผิด

เพื่อจะบอกว่านี่แหละ

ระบบการสอบสวนของตำรวจ

จริงอย่างที่ผมย้ำอีกทีนึงว่า

แสวงหาข้อเท็จจริงซิ
ว่าหลักฐานจากโรงพยาบาลนครพนมเป็นยังไง

ขายไก่ขายอยู่ที่โน่น

ถ้าฟังเขาอย่างนี้เสียหน่อย

ไม่ต้องทำสำนวนปลักปลำเขาถึงขนาดนี้
นายพิสิทธิ์ก็ต้องไม่อยู่ในคุก
ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในคุกหกเจ็ดเดือน
ฉะนั้นเอามาพูดเพื่อ
ให้คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจได้เห็นว่า

ของการที่มีความจำเป็น

และนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ประชาชน

กระบวนการยุติธรรมในชั้นของตำรวจ

นี่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่สุดเลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ

จริงแล้วเนี่ยตำรวจควรจะเป็นพระเอก

แต่เขากลับรู้สึกเหมือนเขาถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่าครับ
คือถ้าเป็นญาติเรานะคุณก๊อฟนะคุณมิ้นนะ
นี่เป็นเรื่องคนอื่นเราก็เฉยนะ
ถ้าเป็นญาติพี่น้องเราเนี่ยหกเจ็ดเดือน

เขารู้ตลอดเวลาว่าเขาไม่ผิดเขาไม่ผิด

อยู่เจ็ดเดือนเนี่ยกี่วันล่ะ

นี่แหละนี่แหละนี่คือเหตุผลที่
ยังไงกระบวนการปฏิรูปสอบสวน

ขอบคุณคุณสุภาพค่ะเรื่องนี้
สำคัญเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามันหลายเคสแล้วที่เราเห็นกัน
แล้วหลายคนไม่ได้ติดหลักเดือนหลักปีหลักสิบปีก็มี
ใช่เป็นเรื่องใหญ่มากนะนะครับ